ส่วนวันนี้นะคะมีข่าวเศร้าของวงการดนตรีของไทยค่ะ
ก็คือข่าวการเสียชีวิตของน้อยมาริโฮน่า
เป็นมือกีต้าของวงดนตรีแนวเพื่อชีวิตชื่อดัง
เป็นการเสียชีวิตภายในห้องพักแห่งหนึ่งนะคะในจังหวัดชุมพร
เป็นการเสียชีวิตก่อนที่จะเดินทางนะคะ
ไปร่วมแสดงในคอนเสิร์ตงานเทิดพระเกียรติกรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์ค่ะ
นายคาทาวุฒิทองไทยหรือว่าไข่มาริโฮน่า
นักร้องชื่อดังของวงดนตรีมาริโฮน่า
พร้อมสมาชิกในวงนำร่างหมดสติของนายเจริญชัย
สมผลึกอายุ ห้าสิบสี่ ปี หรือน้อยมาริโฮน่า

นำส่งโรงพยาบาลธนบุรีจังหวัดชุมพร
หลังหมดสติอยู่ภายในห้องพักของโรงแรมสวนหินรีสอร์ท
แต่เมื่อถึงมือแพทย์ปรากฏว่านายเจริญชัยได้เสียชีวิตไปก่อนหน้านี้แล้วค่ะ
ซึ่งเหตุการณ์นี้นะคะเกิดขึ้นท่ามกลางความเศร้าโศกเสียใจ
ของเพื่อนสมาชิกในวงเป็นอย่างมากค่ะ
นายคาทาวุฒิทองไทยหรือว่าไข่มาริโฮน่านักร้องชื่อดังกล่าวว่า
สมาชิกวงมาลีโฮน่าได้เดินทางมากับรถตู้ตั้งแต่เมื่อวานนี้
และได้เข้าพักที่โรงแรมดังกล่าวเพื่อพักผ่อน
รอเล่นดนตรีในงานเทิดพระเกียรติเสด็จในกรมหลวงชุมพร
เขตอุดมศักดิ์และงานรวมใจชาวชุมพร
บริเวณโครงการแก้มลิงหนองใหญ่ตำบลบางลึกอำเภอเมืองชุมพรในค่ำคืนนี้ค่ะ
และเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาได้ไปเคาะประตูห้องพักของผู้ตาย
เพื่อที่จะออกไปรับประทานอาหารแต่ว่าไม่มีเสียงตอบนะคะ
จึงเปิดประตูเข้าไปในห้อง
พบว่านายเจริญชัยนั้นนอนแน่นิ่งอยู่บนเตียงนอน
จึงรีบช่วยนำตัวส่งโรงพยาบาลธนบุรีชุมพรซึ่งอยู่ใกล้ที่สุด
โดยแพทย์ระบุนะคะว่าเสียชีวิตจากอาการหัวใจวายเฉียบพลัน
ก่อนที่จะแจ้งให้ญาตินายเจริญชัยทราบ
เพื่อที่จะเดินทางไปรับศพที่โรงพยาบาลธนบุรีชุมพรค่ะ